พ่อแม่ชวนลูกอีกสองคนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงจะพากันไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
กะว่าจะตายยกครัวเพราะว่าเป็นหนี้ค่ะเป็นหนี้ดอกเบี้ยโหดมาก
ดอกเบี้ยร้อยละหกสิบพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ ดอกเบี้ยร้อยละหกสิบ
ไม่รู้จะหาเงินมาใช้หนี้ยังไงกะว่าจะตายทั้งครอบครัวแต่สุดท้ายอะ
กับแม่เปลี่ยนใจ โทรไปเพจสายใหม่ต้องรอดว่ามาช่วยลูกหน่อย ครับ
เอาลูกไปดูแลหน่อยลูกชายกับลูกสาวเอาไปดูแลหน่อย
เดี๋ยวพ่อกับแม่จะตายกันแค่สองคน บอกแบบนี้ค่ะ โอ้โห
สุดท้ายเพจสายใหม่ต้องรอดก็ไปช่วยนะคะบรรยากาศเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
พ่อแม่ลูกรวมแล้วสี่คนนะคะเขาก็นอนกางมุ้งอยู่ท้ายรถสองแถว
ริมถนนพระยาสุเรนซอยหนึ่งคันนายาวกรุงเทพ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐคือผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะเดินทางไป
นางบุตรนามสมมุติอายุสี่สิบห้าปีคือคุณแม่นะคะ
โทรศัพท์ไปที่เพจว่ามาช่วยหน่อยช่วยมารับลูกชายกับลูกสาวไปหน่อย
เดี๋ยวเธอกับสามีจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายกันสองคนพอครับ
นี่ค่ะโอ้โหเธอบอกว่าเป็นหนี้เจ้าหนี้นอกระบบดอกเบี้ยโหดมาก
ร้อยละหกสิบเฉพาะดอกเบี้ยคือสองร้อยต่อวันนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะนี่ลูกสาว นั่งปาดน้ำตาให้แม่
โอ้โห นั่งปลอบใจแม่เช็ดน้ำตาให้แม่
เห็นภาพนี้แล้วแบบสะเทือนใจจริงจริงค่ะคือตัวทางเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะคะ
บอกว่าโอ้โหอันนี้ที่แน่เจ้าหนี้ผิดกฎหมายนะ
มันปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยมันสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ก็เลยพาครอบครัวนี้นะคะไปขอความช่วยเหลือกับทางตำรวจสนมีนบุรี
แล้วทางเพจเองก็เป็นคนกลางในการเจรจากับเจ้าหนี้อะไรให้ด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวนางบุตรนามสมมุติผู้เป็นแม่เนี่ยค่ะเธอมีอาชีพเย็บผ้า
สามีขับรถสองแถวมีปัญหาเรื่องเงินตั้งแต่ต้นปี
เย็บผ้าก็น้อยรถสองแถวของสามีก็วิ่งได้น้อย
ไปกู้เงินนอกระบบ ไปกู้จากไหน
จากใบปลิวที่เขาไปแปะตามเสาไฟอะคุณผู้ชม นั่น
ครั้งแรกที่กู้คือเดือนมกราคม หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยร้อยละหกสิบ
ต้องจ่ายคือวันละสองร้อยอะจ่ายไปเรื่อย

พอไม่มีเงินจ่ายทำยังไงล่ะ
ไปกู้อีกเจ้าหนึ่งมาจ่ายเจ้าเดิม
กู้อีกเจ้าหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์
เนี่ยค่ะจนตอนนี้เจ้าหนี้รวมแล้วกู้ไปกู้มาเนี่ยเจ็ดราย
หนี้เจ็ดหมื่นรายละหมื่นดอกเบี้ยเท่ากัน

เท่ากับว่าต้องจ่ายวันเฉพาะดอกเบี้ยวันละพันกว่านะ
เราคำนวณให้ตัวเลขอยู่หน้าจอค่ะ
เฉพาะดอกเจ้าแรกนี่ส่งไปสามหมื่นแล้วอะ
ขาดส่งไปสัปดาห์เดียวเจ้าหนี้มาขู่แล้ว
ขู่จะมาทำลายทรัพย์สินที่บ้าน
ดักรอลูกชายลูกสาวที่หน้าโรงเรียน
ส่งข้อความมาขู่จนหวาดภาวะกันไปหมด
ไม่กล้าอยู่ในบ้านเช่านะคะหนีออกมา
กะว่าจะฆ่าตัวตายตายมันยกครัวนี่แหละ

ใช่ค่ะจ่ายดอกไปแล้วสามหมื่นค่ะพี่อุ๋ย
คือไอ้แก๊งนี้หลักการมันประมาณว่า
คุณต้องจ่ายดอกวันละสองร้อยจนกว่าเงินต้นจะหมด
ค่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด
จ่ายดอกไปสามหมื่นแล้วเงินต้นยังไม่ลง
เมื่อไหร่มันจะหมดนะคะคือเคยโดนทำร้ายจนบาดเจ็บมาแล้วนะคะครับ
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนจนถึงเมื่อวาน
ตระเวนหนีไปเรื่อยถามว่านอนไหน
นอนข้างถนนบ้าง นอนในวัดบ้าง นอนปั๊มน้ำมันบ้าง
คือเธอบอกว่าก็รู้แหละว่าเป็นลูกหนี้ก็ต้องใช้หนี้
แต่ขอโอกาสยืดเวลาหน่อยได้ไหม
ยืนยันว่าจะใช้หนี้ให้หมดแต่ตอนนี้มันไม่มีจริง
เห็นภาพลูกแล้วน่าสงสารมากนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอกลับเข้าบ้านในซอยรามคำแหง๑แปด
ตำรวจก็ช่วยช่วยขอความอนุเคราะห์จากเจ้าของบ้าน
ผ่อนผันให้อยู่บ้านหลังนี้ต่อเพราะว่าค่าเช่าก็ค้างอยู่ค่ะ
ค่าเช่าก็ไม่ได้จ่ายแต่ตำรวจยืนยันว่าเดี๋ยวส่งสายตรวจมาดู
มาดูความปลอดภัยให้ในบ้านคุณผู้ชมลองดูนะคะ
น้ำท่วมเหมือนกับมีคนปล่อยน้ำเข้าบ้านอะ
มีสายยางต่อน้ำจากก๊อกนอกบ้านเข้าไปในบ้านแล้วปล่อยน้ำเข้าไป
เหมือนตั้งใจปล่อยน้ำเข้าไปไม่ใช้หนี้ใช่ไหมปล่อยน้ำเข้าไปเลยให้บ้านมันเละแบบนี้เลย
คุณผู้ชมคะลูกชายค่ะน้องสแตมนามสมมุติ
ลูกชายเนี่ยรับรู้ทุกอย่างตอนที่เจ้าหนี้มาทวงหนี้รับรู้ทุกอย่างเห็นทุกวัน
กลัวมากสงสารแม่มากน้องถึงขั้นบอกกับนักข่าวของเราว่า
ผมเคยคิดจะขายไต เอาเงินมาช่วยพ่อกับแม่ใช้หนี้
ตกใจมากตอนแม่ชวนไปตายชวนไปฆ่าตัวตายครับ
ห้ามแม่ห้ามพ่อปลอบใจพ่อแม่พยายามช่วยคุย
เดี๋ยวก็มีทางออกเดี๋ยวก็มีทางออกอย่าทำแบบนั้นเลย
คือลูกสองคนช่วยกันปลอบพ่อกับแม่ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็มีทางออกอย่าคิดสั้นแบบนี้
ทุกวันนี้เราก็อยู่เป็นกำลังใจให้แม่เนาะ ครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวก็รอดูบรรยากาศอยู่หน้าบ้านนะคะ

มีผู้ชายคนนึงนี่นี่ขี่รถจักรยานยนต์
หมวกกันน็อกมาบนหน้าบ้านมาจอด

แต่เขาบอกว่าก็เขาได้รับมอบหมายให้มาทวงหนี้

ก็ต้องมาทวงแบบนี้ได้รับมอบหมายให้มาทวงหนี้หลายวันแล้ว
แต่ผู้ชายคนนี้บอกว่าผมไม่เคยไปขู่ทำร้ายอะไรนะ
ก็แค่มาทวงไม่มีก็มาคุยกันดี
ผมไม่ได้เป็นคนที่เปิดน้ำใส่บ้านเขานะไม่ใช่ผมนะ

ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำเพื่อนบ้านก็เห็นคนทวงหนี้แต่ไม่รู้เจ้าไหน
มีเจ้าหนี้เจ็ดรายใช่ไหมคะไม่รู้เจ้าไหน
เพื่อนบ้านบอกเห็นคนมาทวงหนี้นี่แหละ
เอาสายยางเนี่ยต่อน้ำหน้าบ้านแล้วก็ไปปล่อยในบ้านของลูกหนี้
แต่เพื่อนบ้านบอกเป็นห่วงมากไม่ใช่อะไรกลัวไฟฟ้ารัดวงจร
กลัวไฟช็อตไฟดูดไฟไหม้บ้านทำไงโอ้นั่นยุ่งเลย
บ้านอื่นก็เดือดร้อนกันไปด้วย
ยืนยันครับ อืมเอ่อมันมีเจ้าหนี้หลายคนเข้าใจได้ แต่ว่ามันมีอีกเจ้าหนึ่งที่เปิดน้ำสายยางเข้าไปในบ้านแล้วเปิดน้ำทิ้งไว้อันนี้ใช่พี่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเพิ่งมาครับเพราะเมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวานคือผมไม่ได้มา ตรงที่นี้ผมก็ ครับ
พี่เขาให้ผมมาดูผมก็มาดูครับเพราะผมไม่เคยทำพฤติกรรมอย่างนั้นเหรอ

ไม่จ่ายไม่จ่าย ครับผม ไม่เป็นไร อ๋อเพื่อคุยเหตุผลกับเขาก่อน อยากคุยไหม
มันมาก็มาขู่มานั่งรอจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่ได้นอน
น้ำลูกเขาจะไปโรงเรียนนี้น้ำสายยางแห่เข้าไป

ก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้าง
เขาก็บอกว่าก็คือถ้าเอาแล้วคือต้องหาตังค์มาให้เขา

ประมาณหกเจ็ดคันเนอะยายเนอะ เขาหนีไปนี่เขายังมาอยู่ไหม

ทีมข่าวของเราไปที่วัดบางชันค่ะ
เพราะว่าครอบครัวนี้เคยไปจอดรถนอน
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากพ่อค้าในวัดน่ะนะคะ
พ่อค้าในวัดก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนสามทุ่ม
มีผู้ชายก็คาดว่าเป็นพ่อนั่นแหละ
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงมาถามว่า

พวกผมหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
ขอผ้าห่มสักผืนได้ไหม

บอกว่าจะเอาไปให้ลูกได้นอน
คือตอนนั้นคนในวัดเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

แล้วก็ไม่ได้มีผ้าห่มอะไรจะช่วยเหลือในช่วงเวลานั้นน่ะนะคะ

แหละ ผมก็เลยว่าอ๋อไม่มีไม่
ไม่มีครับพอดีถ้าหลวงพี่ก็ยังไม่นอนว่าจะขอให้อยู่ แต่เขาไม่ได้บอกเราใช่ไหมว่าเขาจะมานอนตรงนี้หรือเราได้ถามเขาไหมว่าทำไมถึงมานอนเพราะอะไรสาเหตุ
ไม่ได้ถามครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาหนีเราขึ้นจริงเฉยเขาพูดแค่นี้
คุณผู้ชมคะทางคณะกรรมการวัดบางชันก็บอกว่าที่วัดมีคนเข้าออกตลอดมีคนเร่ร่อนมานอน
ก็ไม่เคยไล่นะคะนอกจากจะมาก่อเรื่องไม่ดีอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่เคยเห็นครอบครัวนี้ค่ะ
แต่จำได้ว่าปีที่แล้วมีรถสองแถวคล้ายรถของครอบครัวนี้ มานอนบอกว่าหนีหนี้มา
ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ครอบครัวเดียวกันหรือเปล่านะคะลักษณะสองแถวมันก็คงจะคล้ายกัน
ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะช่วย
ประสานในการเจรจากับเจ้าหนี้ทั้งหมดนะคะหาทางออกให้
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาคืนนี้นะคะทุ่มหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาคือนักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่
หนี้มาอีกแล้วพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ เห็นกลับมาอยู่บ้านมาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วมาอีกรายมาทวงหนี้เป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคน
แต่เขาก็ไม่ได้ขู่อะไรหรอกนะก็คือมาทวงแหละมาคุยอะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกัน
ก็ต้องให้พี่ตำรวจช่วยอย่างเร่งด่วนแล้วล่ะ
ใช่ฝากช่วยดูแลหน่อยนะคะ
เพราะว่าครอบครัวนี้เจ้าหนี้เขาเยอะใช่ไหมก็ต้องเรียกมาคุยคือไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้
มาเจรจาผ่อนจ่ายได้ไหมดอกเบี้ยขนาดนั้นมันผิดกฎหมายอยู่แล้วร้อยละหกสิบมันก็ไม่ได้

ที่จ่ายดอกจนแบบโอ้โหเงินต้นเนี่ยเลยไปเยอะแยะแล้วก็ยอมเขาเถอะปล่อยเขาไปเถอะ
ใช่ไหมอย่างเจ้าที่ว่าดอกไปสามหมื่นแล้วกู้มาแค่หมื่น
เจ้าแรกจ่ายไปสามหมื่นแล้วค่ะ

ใช่ไหมดอกอะใช่ไหมเพราะเขาให้ไปสามหมื่นแล้วเขากู้มาแค่หมื่นเดียว
ไม่อย่างนั้นเขาไม่มีโอกาสไปทำมาหากินมาใช้หนี้คุณนะฮะ อ่า ใช่ค่ะ